สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชา หยิบโมกค่ะ
ต้นฤดูฝนแบบนี้มาพร้อมกับการให้ชีวิต
นอนศัตรูพืชที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่

เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องรู้เท่าทันสภาพอากาศค่ะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศในการเกษตรกันค่ะ
เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะตอนบนและตอนกลางของประเทศค่ะ
มีอากาศร้อนชื้นมีฝนตกในบางช่วงของวันนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศา
ดังนั้นถ้าเกษตรกรท่านใดจะเพาะปลูกข้าวโพดมันสัมปะหลัง
ควรชุบเมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ด้วยสารป้องกันเชื้อราก่อนค่ะ
ส่วนผู้ปลูกพืชในตระกูลกะหล่ำต้องระวังหนอนกัดกิน
เช่นเดียวกับมะลิเก็บดอกต้องระวังหนอนเจาะดอกให้ดี

ขณะที่ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำต้องหมั่นเปิดเครื่องตีน้ำ
เพื่อเพิ่มออกซิเจนในช่วงฝนตกใหม่
ปิดท้ายที่ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ส่วนบางส่วนบางพื้นที่นะคะทางภาคตะวันออกค่ะ
ทำให้ช่วงนี้เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสาม เมตร

เกษตรกรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ
ตรวจสอบกันด้วยนะคะรู้ก่อนระวังก่อนค่ะ
ส่วนในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
รัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกา
ต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ
ส่งผลให้น้ำท่วมฉับพลันนะคะ
เขื่อนไม่สามารถรับน้ำเอาไว้ได้
และแตกออกทำให้น้ำหลากไปตามทะเลสาบ
ล้นเอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ทำให้ต้องมีประชาชนอบพยพแล้วถึง หนึ่งหมื่น คนนะคะ
ส่วนประเทศไทยของเราหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่
เพราะฉะนั้นพกร่มก่อนออกจากบ้านกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ